คุณผู้ชมครับพาลงใต้ไปที่จังหวัดกระบี
ไปดูเรื่องที่สร้างรายได้

เขาจะปลูกแบบว่าปาล์มน้ำมันอย่างนี้

แต่ตอนนี้พืชเศรษฐกิจตัวใหม่กำลังมาแรงเลยครับ

นี่ลักษณะเห็นเนี่ยดูก็รู้นี่สวนปาม
เป็นสวนปลามาก่อนแต่ตอนนี้ผันมาขายอย่างอื่นแล้ว
คือ ต้นกระท่อม
กระท่อมขายดีมากครับ
ตอนนี้ไม่ปลูกแล้วปลาไม่ปลูกแล้วยางพารา

ถูกต้องไปถามนางจำปีทองประเสริฐอายุห้าสิบแปดปี
ผันตัวมาปลูกต้นกระท่อมส่งออก
ขายสร้างรายได้เดือนละเกือบแสนนะฮะ
เดือนนึงนะเกือบแสนนะครับ
คือทางภาครัฐเนี่ยเขาได้ปลดล็อกให้กระท่อมอะ

ทำให้ชาวบ้านต่างปลูกต้นกระท่อมขายกันอย่างแพร่หลายนะครับ
เนื่องจากพืชชนิดนี้สามารถขายสร้างรายได้อย่างงาม
เริ่มแรกนะครับนางจำปีซื้อต้นกระท่อมพันธุ์ขี้หมู
จากจังหวัดพังงามาทำการเสียบยอด
และทำให้เกิดรากและกิ่งก้านสาขาออกมา
แล้วนำไปปักชำขายต่อในราคาต้นละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
โอ้โห ราคาดีนะ ราคาดีมาก
โอ้โหต้นต้นหนึ่งปักชำทีนึงราคาดีอะ
แล้วเขาบอกว่าปัจจุบันครับนางจำปีได้มีการนำต้นกระท่อมพันธุ์ต่างนะ
มาขยายพันธุ์ส่งออกมากมาย

ว่าต้นกระท่อมเขามีหลายสายพันธุ
มีหลายสายพันธุ์แต่เราไม่รู้จักไงว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง
พันธุ์หลักที่พี่แกปลูกก็คือพันธุ์ขี้หมูใช่ไหม

แต่พันธุ์อื่นเนี่ยมีจริงก้านแดง
แต่ที่พันธุ์อื่นที่เราไม่คุ้นมีอะไรบ้าง
พันแตงกวา พันหางกั้ง ไม่ได้เคยได้ยินอันนี้

และยังมีพันยักษ์รักษา ทั้งหมดทั้งมวล

เธอเลยมีรายได้อย่างงามถึงเดือนละเกือบแสนบาท

น้องใบตอง คุณปลูกหรือยังที่บ้านคุณ
ยังไม่ได้ปลูกแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยตอนที่ออกต่างจังหวัดไปอะ
ขายเต็มข้างทางเลยนะว่าจะซื้อมาเคี้ยว
ไม่คืออยากรู้จริงว่าเวลาเราแบบกินเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง
แต่เขาแนะนำนะก้านระวังเอาออกด้วย
มันจะแทงคอ ไม่ใช่มันจะระบายยาก
มันแข็ง เออแต่ก็อยากรู้เอาจริงๆคืออยากรู้ว่าพอเราเคี้ยวเข้าไปแล้ว มันแข็ง
มันจะมันจะมีความรู้สึกแบบไหนอะไรแบบนี้ก็เลยสักวันหนึ่งเดี๋ยวซื้อมา
ให้คุณชนะลอง เดี๋ยวผมเคี้ยวทั้งต้นเลย